ทั้งสองท่านเรียนก็ท้าเลยว่าคุณไม่เคยทาน
ปลาเข้าอุโมง ไม่เคย มันเป็นชื่อเมนูเหรอหรืออะไร เหรอ ใช่
ปลาเข้าอุโมงภัยไปค่ะคุณผู้ชมพาไปที่นี่เลยนะคะ
ตำบลบันลังอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชศรีมา
พาไปทานปลาเข้าอุโมงนั่นแหละเสียบไม้แบบนั้นนะ
แล้วพาไปเข้าอุโมง เอาเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ ไหนอุโมง
อุโมงตอนนี้ไม่เหมือนอุโมงสมัยก่อนแล้วนะจ๊ะที่ไปเข้าเนี่ย
เป็นปลาเสียบไม้แบบนี้พูดง่ายคือปลาย่างนั่นแหละนะคะ
นะฮะสมัยก่อนเนี่ยคือเขาขุดดินทำเตาย่างมีลักษณะคล้ายกับอุโมง
ที่มีแผ่นสังกษีปิดไงเขาก็เรียกว่าปลาเข้าอุโมงครับ
ปลาที่เสียบไม้แบบนี้นะคะเรียงกันเป็นแถวเข้าไปย่าง
แล้วก็ต้องใช้เวลาตลอดทั้งวันนะจนปลาในแห้งกรอบกินได้ทั้งกระดูกรสชาติดีค่ะ
นะคะชาวบ้านที่นี่ชาวบ้านบ้านโพนตาศรีเนี่ย
เขาสืบทอดวิธีนี้มาตั้งแต่โบราณนะคะเพียงแต่ว่าปัจจุบันเนี่ย
เขาอาจจะไม่ได้ขุดอุโมงดินอย่างที่สมัยก่อนเขาทำกันนะคะ
แต่ว่าใช้อุปกรณ์ที่ช่วยทุ่นแรงสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
อย่างถังน้ำมันสองร้อยลิตรที่สามารถนำมาเป็นเตาย่างนี่ไง
แล้วก็ลดอาการปวดเมื่อยของผู้สูงอายุเมื่อก่อน

แล้วต่อวันผลิตได้เยอะขึ้นนะคะ
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับผู้ใหญ่บ้าน
คุณพรกมลมิ่งสันเทียบอกว่า
ชาวบ้านในพื้นที่ได้รวมตัวกันเป็นกลุ่มเกษตรนวัต วิถี ออกมา

เรียกว่าปลาเข้าอุโมงมาเกือบสี่สิบปีแล้ว
โดยนำปลาที่จับมาจากเขื่อนลำเชิงไกลชนิดต่างเช่น
เช่นปลาไส้ตันปลาหัวมนปลาสู่ปลาสีข้าง
แล้วก็ปลาชนิดอื่นที่มีขนาดใกล้เคียงกัน
นำมาเข้าอุโมงย่างจนสุกกรอบ
แล้วก็นำมาบรรจุถุงนะคะจำหน่ายถุงละหนึ่งร้อยบาท
มีวางขายในพื้นที่แล้วก็ขายทางออนไลน์ด้วยนะคะ
อกจากนี้ยังแปรรูปเป็นปลาป่นนะอร่อย
เพื่อเป็นวัตถุดิบนำไปทำอาหารอย่างอื่นอีกด้วย
สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านนี่ค่ะปลาป่นแบบนี้นะคะ

พอมันย่างแล้วมันจะกรอบ
ป่นแบบนี้เขาเอามาใส่ในส้มตำด้วยด้วยนะ
ได้หมดเลยแล้วก็มีแกงต่างนานาใช่

แล้วก็สร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่นะคะ
ช่วงโควิดระบาดแบบนี้ก็สั่งซื้อออนไลน์ได้ค่ะ